กรณีพบศพเด็กหญิงวัยขวบเศษลอยอยู่ในสระน้ำที่จังหวัดจันทบุรี
ล่าสุดตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ปรากฏว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดมากนะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหานั้นเป็นแม่แท้ของเด็ก

หญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดตราดผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นกอดศพลูกสาววัยหนึ่งขวบสามเดือนเป็นครั้งสุดท้าย หลังเธอตั้งใจปล่อยให้ลูกสาวในไส้ตกลงไปในสระน้ำหวังอำพรางคดี วันนี้ตำรวจนำตัวเธอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่สระน้ำแห่งหนึ่งเธอได้จุดธูปขอขมากับลูกสาวและร้องไห้
เสียใจตลอดเวลาก่อนจะนำตัวกลับมาที่สภ.เมืองจันทบุรีเพื่อดำเนินคดี
เหตุนี้เกิดขึ้นหลังนายเปรมชัยพรคนงานชาวลาวพบศพเด็กหญิงระหว่างกำลังหาปลา
เห็นคล้ายกับตุ๊กตาเด็กคว่ำหน้าอยู่จึงใช้ไม้เขีย
พบว่าเป็นศพเด็กเล็กจึงรีบแจ้งตำรวจเข้าตรวจสอบ
จากนั้นตำรวจได้รับแจ้งจากหญิงวัย ยี่สิบ ปีมาแสดงตัวว่ารู้จักกับเด็กที่เสียชีวิต
โดยให้ข้อมูลที่สำคัญว่าเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิทที่เพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดตราดได้เพียงสองวัน
ขณะที่ญาติของผู้ต้องหาเมื่อเห็นข่าวเด็กเสียชีวิตที่สื่อหลายช่องทางได้นำเสนอ ก็พยายามติดต่อหาผู้ต้องหาแต่
ตัวกลับบ่ายเบี่ยงและวางสาย จนช่วงเย็นวันนี้เธอได้ส่งข้อความกลับมาหาญาติว่าสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป และตอนนี้กำลังเดินทางเข้ากรุงเทพญาติจึงโทรแจ้งตำรวจเพื่อสกัดรถทัวร์ทุกคัน และช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนสภ.หนองใหญ่
สพนใหญ่และประสานให้ตำรวจสพเมืองจันทบุรีมารับตัว
เบื้องต้นผู้ต้องหาสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าลูกสาวในไส้ของตัวเอง
เมื่อเวลาประมาณตีสี่ของวันที่สิบห้ามกราคม

พาลูกขี่รถจักรยานยนต์เล่นหวังให้หยุดร้อง

จึงพากลับมาที่ห้องจนกระทั่งเวลาหกโมงเช้า
ได้พาขี่ไปที่สระน้ำดังกล่าว
พร้อมกับโทรศัพท์ไปฟ้องแฟนนุ่มที่เป็นทหารเกณฑ์อยู่
ว่าลูกไม่ยอมหยุดร้องไห้จนมีปากเสียงกัน
หลังวางโทรศัพท์ก็เกิดความโมโหเดินไปที่ริมสะน้ำ
ก่อนจะวางลูกสาวตัวเองลงที่ริมตลิ่ง

โดยที่ตัวเองไม่เหลียวไปมองลูกสาวที่กำลังจมน้ำ
จนทำให้ลูกสาวของเธอจมน้ำเสียชีวิตในที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน